ไปดูความน่ารักของคุณยายคนหนึ่งอายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้ว
หลานสาวมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่ล่าสุดหลานสาว
แต่งงานยายอยากรดน้ำสังแต่ยายเดินไม่ไหว
นี่นี่อุ้มขึ้นแบบนี้เลยพายายไปลดน้ำสังหน่อย
ยายอยากไปว่ะอย่างนี้ ก็อุ้มกันไป น่ารัก
เพราะยายแกแข็งแรงแต่แกอายุเยอะนะเกือบร้อยปีเกือบร้อยปี
ลดก่อนอ่าเอาให้หลานเขยก่อนอวยพรกันไป
เหมือนต้องประคองคุณยายไปด้วยใช่ไหมคะช่วงอวยพร
หลานสาวฉันเลี้ยงของฉันมาแต่เล็กแต่น้อย
ฉันก็อยากจะไปอวยพรนะครับ
ก็เลยเป็นภาพความน่ารักของคุณยายสำเนียงบุภาพฤกษ์
อายุจะร้อยแล้วอะเก้าสิบเจ็ดนะครับ
นะฮะไปอวยพรหลานสาวซะหน่อยละกัน
นี่ด้วยความแบบเป็นวันสำคัญของหลานสาวครับ
ก็เลยกลายเป็นภาพความสุดซึ้งนะครับ

นะท่านก็อาจจะมีอาการหูตึงบ้าง
เดี๋ยวแรงไม่มีบ้างอายุก็เยอะแล้ว
แต่ว่าท่านก็ยังแข็งแรงเนี่ยมีคนไปถามท่านก็ยังอวยพรชูมินิฮาร์ทให้หน่อย
แบบนี้ทำเป็นหรือเปล่า ยิ้มให้กล้องด้วยคุณยายน่ารักมากเลย
ขอให้คุณยายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับหลานทะลุแบบร้อยปีไปเลยเนอะ